แจกไปแล้วไงร้านแรกเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้ร้านแตกแล้วจ้า
ดีด้วยนะคะแต่ยังไม่หมดยังมีอีก
ยังมีอีกและในวันนี้เขาก็ยังแจก
ใครกันนะที่จะเป็นผู้โชคดี
ไปติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดี
ที่ได้รับมอเตอร์ไซค์จากคาราบาลแดงไปอีกคัน
กับแคมเปญบาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี สอง
ก็ผมจะเอาให้แฟนขับไปทำงานครับ
เพราะว่าคันเก่าก็รู้สึกจะซ่อมบ่อยแล้วครับ
อยากได้แบบนี้เพียงดื่มเครื่องดื่มคาราบาลแดง
หรือคันโซคูณสองแล้วส่งฝามาลุ้นโชคได้เลย
ก็บอกแล้วว่าคาราบาลแดงเขาจับจริงแจกจริง
ผู้โชคดีคนต่อไปอาจเป็นคุณ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคัน
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับ

ถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปี
สอง เราเปิดหัวในการให้คุณผู้ชม

ใช่แล้วค่ะเศรษฐีใหม่นี้เขาก็เหมือนเรานี่เนาะ

รางวัลใหญ่ที่เศรษฐีใหม่ได้ไปเดี๋ยว

ถึงขั้นยกระดับชีวิตให้กับคุณได้เลยนะคะ
มันคือการพลิกชีวิตจริงจริง

เรายังมีการจับรางวัลใหญ่แบบนี้อีก

เป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไม่ต้องรอนาน
วันนี้เราก็จับแจกจับจริงกันแบบนี้อีกเช่นเคยนะคะ
แต่อยากรู้ไหมว่าโชคนี้จะเป็นของใคร
ไปติดตามกันเลยค่ะ ไปค่ะ

กับผู้โชคดีที่ได้รับมอเตอร์ไซค์

ย้ำกันตรงนี้ว่าเราเนี่ยจับจริงแจกจริงนะครับ
ใช่แล้วค่ะถ้าใครอยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้นะคะ

สามารถติดตามรายการตลอดข่าวได้ทุกวัน
โดยเฉพาะเวลาเก้าโมงครึ่งคุณจะมาลุ้นแน่นอนว่าจะได้เป็นผู้โชคดีหรือไม่

และที่สำคัญจะต้องทำให้ถูกกติกาด้วย
นั่นคือการเขียนบีบแล้วก็ส่งมานะคะ
ร้านถูกดีมีมาตรฐานหรือร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ
กงฉะเชิงเซาสองสี่หนึ่งสามศูนย์ก็ได้นะคะ
ยิ่งส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะ
ถ้าอย่างนั้นอย่าลืมนะคะส่งกันมาเยอะค่ะ
ยินดีด้วยนะพี่น้องครั
ดีด้วยนะคะแจกอย่างต่อเนื่องทุกวันทุกวันเลย

ส่งมาได้ตอนนี้ยังมีโอกาสยังมีเวลานะจ๊ะ